กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อย

เป็นช่วงที่เขามีการคัดเลือกทหารเกณฑ์กันใช่ไหมคะ
เป็นการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
บรรยากาศแต่ละพื้นที่เนี่ยพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกามาเชียร์กันนะฮะ

เป็นกองเชียร์กันแต่แน่นอนนะคะว่าบรรยากาศที่เป็นสีสันทุกปีก็คือ
สาวบรรดาสาวประเภทสองแบบนี้ค่ะ
สวยประหารมาก อย่าบอกว่าสวยรัฐประหารไม่ได้นะ

คุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ
จุดแรกที่พาคุณผู้ชมไปดูนะคะก็คือที่
หอประชุมอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
วันนี้เป็นวันแรกที่มีการคัดเลือกชายไทยที่ถึงเกณฑ์ใช่ไหม
ต้องมาคัดเลือกทหารเกณฑ์จากแปดตำบลค่ะ
ก็มีพ่อแม่พี่น้องกองเชียร์ต่างๆเพื่อนๆมาร่วมให้กำลังใจ
แต่แต่แต่ที่เรียกเสียงฮือฮาเนี่ย

ใช่มาเป็นคนเกณฑ์ฐานนะคะ
ปีนี้จะบอกว่า มีทหารมาคัดเลือกกว่าสิบคนนะคะ
แล้วแต่ละคนเนี่ยโอ้โหดูสิใส่ชุดนักศึกษาก็มานะคะ
เป็นดาวเด่นของการเกณฑ์ทหารครั้งนี้ค่ะ

นายโกลัญญาบุญเยี่ยมเมื่อสักครู่คุณชุดดำมาค่ะ อ๋อที่
ที่แน่นหน่อยเนี่ยตรงกลางตัวแน่นหน่อยนะ
แล้วก็สีเนื้อเห็นไหมสาวสวย
ก็คือนายพัทรพลชาวขุนทศ
อันนี้ชื่อตอนที่คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้
แต่ว่าชื่อในวงการไม่แน่ใจเพราะว่าในข่าวไม่ได้เขียนมา

สำหรับวันนี้นะคะมีผู้ยื่นขอผ่อนผันเดิมสามร้อยห้าคน
ขอผ่อนผันในปีนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน
แล้วก็มีผู้สมัครใจยี่สิบคน
เพราะฉะนั้นเหลือจำนวนที่ต้องจับใบดำใบแดงคือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน
โอ้โหดูสิหน้านวลเป็นขาวผ่องเป็นยวงยองใหญ่มาก
คือผิวเขาดีเนาะ ผิวเขาขาวจริงๆเลยอะ ใช่
จากนครราชศรีมาเมืองโคราชมาที่พิษณุโลกกันหน่อยนะคะ
สนามกีฬากลางจังหวัดพิศนุโลกจุดนี้เขาก็จัดเป็นบริเวณสำหรับการคัดเลือกทหารเกณฑ์
ที่นี่เขาบอกคึกคักเหมือนกันเพราะว่าจุดนี้จุดเดียว
มีชายไทยเข้ามาร่วมคัดเลือก สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน
แต่ว่าจะเลือกรับเข้าประจำการเก้าสิบเก้าคนเท่านั้น
กองเชียร์เขามากันแบบเป็นครอบครัว
ครอบครัวแล้วก็มีเพื่อนมาร่วมลุ้นจับใบดำใบแดงกัน
แต่ที่พลาดไม่ได้ก็คือนี่ค่ะ
ต้องมีเกือบทุกที่เลยสาวประเภท๒
มาเกณฑ์ทหารด้วยที่พิศนุโลกจุดนี้เข้ามากันสองคนนะคะ
คนแรกชื่อว่านายนพดลพิมพา
อายุยี่สิบปีคนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คนนั้นเนี่ยรูปร่างหน้าตาดีเลยนะทำงานอะไรอยู่
เจ้าหน้าที่ถามบอกทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
มาที่นี่เพราะต้องทำตามหน้าที่ของชายไทย
มาปฏิบัติหน้าที่ของ
ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นชายแล้วแต่ว่าในบัตรประชาชนไง

อีกหนึ่งคนนายธวัชชัยคิริศักดิ์ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คนนี้ยังเรียนอยู่เลยนะคะเป็นนักศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกศิลป์
เป็นคนพิศนุโลกแต่ไปเรียนที่นครปฐม
บอกว่าครั้งนี้มาแสดงตนเพื่อขอคัดเลือกทหารเช่นเดียวกัน
ถ้า เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วไม่ได้เป็นทหารอย่างไรก็ตาม
ตอนนี้เรียนอยู่ก็จะกลับไปเป็นนักศึกษาสาวต่อไปนะคะ

ปิดท้ายไปดูที่เบตงยาลากันหน่อยนะคะ
ที่ว่าการอำเภอเบตงเนี่ยปรากฏว่าบรรยากาศคึกคักไม่แพ้จังหวัดอื่นๆนะคะ
นี่ค่ะก็มีชายไทยที่อายุครบถึงเกณฑ์
ก็ต้องมาเกณฑ์ทหารแบบนี้นะคะ
มีเจ้าหน้าที่สามฝ่ายดูแลความสงบเรียบร้อยเป็นอย่างดีค่ะ
บรรยากาศคึกคักไม่แพ้หลายจังหวัดนะครับ
เพราะว่ามีพ่อแม่ญาติญาติเดินทางมาให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่อง
และที่เป็นสีสันเรียกเสียงฮือฮาให้กับชายไทยที่มาเกณฑ์ทหารแล้วก็กองเชียร์

ทำไมนั่งอยู่คนเดียวแล้วทุกคนแหวกวงล้อมให้เขาอะ
เออเนี่ยค่ะคนนี้แหละค่ะที่สร้างความมือฮา

นี่นะเห็นไหมปากเป็นกระจับจมูกเป็นสัน
รู้มุมเขาด้วยนะเขารู้มุมถ่ายรูปเขาด้วยนะ ค่ะ

ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เรานำมาฝากกันนะคะ
ค่ะแล้วก็จะมีบรรยากาศที่จุดอื่นให้ติดตามกันอีกนะคะ